เรื่องนี้เมื่อสามปีก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหม

ว่าตายป่าโมกรู้จักเปล่าตายป่าโมก

เหตุการณ์ในภาพมันเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน

ตำรวจก็ไปจับและอัดถูกต่อยหงายเงิบไป
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้มีคนไลค์เป็นล้านวลีที่ถึงขั้นกับตลกเอาไปเล่นกันอะนะ
ตายปาโมกรู้จักเปล่าอะไรแบบนี้แต่แต่ว่าล่าสุด
คือต้องบอกว่าตายป่าโมกในคลิปนี้เขาเสียชีวิตแล้ว
นะฮะเมื่อวานเนี่ยนะบ่ายไปพบว่าตายป่าโมก
ชื่อจริงคือนายภัยทูลยาบุญอายุสามสิบสามปี
จริงแล้วเขาถูกจับไปขังอยู่เรือนจำ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแต่ว่าเพิ่งจะพ้นโทษมาสักสามเดือน
ไปพบว่าถูกแทงเสียชีวิตในบ้านเช่าไม่มีเลขที่นะฮะ
ตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
สภาพศพเนี่ยเขาสวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงสามส่วนสีดำ
นอนตะแคงอยู่บนที่นอนบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกข้างขวาแล้วก็ฝ่ามือ
รอบข้างมีร่องรอยของการต่อสู้มีเลือดกระเด็นเปื้อนผนังห้องเต็มไปหมด
ญาติไปพบศพก็ร้องไห้ร้องห่มตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
คนร้ายไม่ใช่คนอื่นไกลลูกพี่ลูกน้องของในตายนี่แหละครับ
ก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจนั่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลเท่าไหร่
ชื่อว่านายพิมรุณจำปาสังวานหรือว่าในเทียนอายุ ยี่สิบแปด ปี
ในเทียนสารภาพผมเป็นคนแทงเขาเอง
เหตุผลที่แทงเพราะว่าเวลาตายเมาเนี่ยชอบไปหาเรื่องเขากับคนในครอบครัว
เมื่อวานเนี่ยตายมาหาเรื่องเขาสามรอบ
ครั้งล่าสุดไปทำร้ายร่างกายพ่อเขาถึงในบ้าน

ก็เลยมีการลงมือลงไม้ต่อสู้กัน

เหล็กที่มันใช้เจาะกระสอบข้าวอะคุณ

ก็แทงเข้าไปที่ร่างกายของในตาย

โดนหน้าอกโดนมือจนในตายฟุบลงไปบนที่นอน

เอาเหล็กที่ก่อเหตุไปโยนทิ้งครองครับ
แล้วก็ตัวเองก็ไปนั่งอยู่ที่สาราทำใจ
แล้วก็รอให้การกับตำรวจนะฮะสุดท้ายก็โดนจับเรื่องของฆ่าผู้อื่นนะฮะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จบตำนานตายป่าโมก อ่าจบตำนานตายป่าโมกไปเป็นที่